เตะเอาซ้อมเอาน่วมเลย
ผู้หญิงคนนี้คบกับแฟนที่เป็นตำรวจ

ทนไม่ไหวต้องไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดครับ
สายใหม่ต้องรอดก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความเลยคุณผู้ชม
ที่สพบึงกลุ่มจะให้เอาผิดกับแฟนหนุ่มของเธอนี่แหละ
นุ่มเธอเป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีเลยนะ
เป็นสารวัตรสายสืบของโรงพักในจังหวัดลบบุรี
ก็แจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายนี่แหละคุณผู้ชม
เธอโดนทั้งเตะต่อยเขียวช้ำไปทั้งตัวครับ โอ้ย

เล่าให้ฟังว่าคบหากับแฟนซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยมาได้หนึ่งปี
ตลอดเวลาที่คบหากันฝ่ายชายมักจะมีพฤติกรรมหึงหวง

เธอเนี่ยทำงานเป็นเซลล์เป็นเซลล์ก็ต้องเจอลูกค้าเยอะ

แล้วก็อยู่คนละจังหวัดกับแฟนด้วย
ตัวเธออยู่กรุงเทพแฟนเธอที่เป็นตำรวจอยู่ที่ลบบุรี
พฤติกรรมของฝ่ายชายเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
มักจะโมโหร้ายนะพูดอะไรไม่เข้าหูนิดเดียวนะ

ไม่ใช่เรื่องอะไรก็เรื่องหึงหวงนั่นแหละคุณผู้ชม
อย่างเมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอโดนแฟนต่อยหน้า
แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายดูสิด้านซ้ายเนี่ยคุณผู้ชม
ผงคอเมื่อกี้ไหล่ก็มีแขนก็มี
เธอโดนแถวข้างถนนหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เห็นกันเธอก็ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
หลังเกิดเหตุเธอก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลและตัดสินใจว่าพอแล้ว
พอแล้วกับการเป็นกระสอบทรายให้แฟนซ้อมมาแบบนี้ไม่ทนอีกต่อไปครับ
ต้องการจะเลิกราแล้วก็จะแจ้งความเอาผิดกับแฟนหนุ่มที่ทำร้ายเธอ
แต่เธอเองก็กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะแฟนเป็นตำรวจ
ทำไมอะแฟนเป็นตำรวจแล้วจะไม่ปลอดภัยเหรอ อืม
เอาเป็นว่าเธอมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดก็แล้วกัน

หลังแจ้งความแล้วทางทีมงานของสายไม้ต้องรอดก็จะช่วยประสานเรื่องคดีครับ
เบื้องต้นเนี่ยจะรายงานเรื่องนี้ให้กับผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายผู้หญิงด้วยครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะ

แต่ที่ แน่ๆเนี่ยโอ้โหโดนน่วมเลยอะเวลา ค่ะ ใช่